มาดูเรื่องของจุดท่องเที่ยวต่างนะคะในทั่วโลกแหละ
เขาก็จะมีการให้ส่งโปสการ์ดถึงเพื่อนถึงคนรักถึงครอบครัว
ระบุสิ่งที่อยากจะระบุไปแล้วก็บอกสถานที่ที่ตัวเองอยู่
นี่เป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวมักจะทำนะคะ
ที่ประเทศไทยค่ะมีหนึ่งจุดให้ทำแบบนี้เหมือนกัน
หาดนพรัชธารานะคะอยู่ที่จังหวัดกระบี่
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเลยของภาคใต้ไทยนะคะ
มีตู้ปรายศนีย์ตู้หนึ่งนะคะอยู่ที่จุดนี้
แต่ทีนี้นักท่องเที่ยวเขาไปสังเกตเห็นว่าเขาจะหย่อนโปสการ์ดลงไป
มันหย่อนไม่ได้หย่อนไม่ได้มันแน่นไปหมด
ทำไมแน่นจังเลยแล้วก็ส่องเข้าไปข้างใน
มีทั้งจดหมายมีทั้งโปสตการ์ดเต็มตู้ไปหมดเลย
แสดงไม่ถึงมือคือคนที่ไปเที่ยวส่วนใหญ่นะ
มักจะไปแล้วก็ไปซื้อโปสตการ์ดของสถานที่นั้น

นี่ก็โปสการ์ด โปสการ์ดของสถานที่นั้น
เพื่ออะไรก็เขียนเขียนแล้วส่งให้ใคร
ส่งถึงตัวฉันเองนี่แหละคุณเป็นไหม เป็น
เป็นบางที่ถ้าหาเจอแล้วภาพสวยจะทำ
เพื่อจะได้รู้ว่าเรามาเที่ยวที่นี่ลงเวลาลงสถานที่เรียบร้อย
ส่งไปปุ๊บเมื่อเรากลับประเทศ
ปรายศนีย์นั้นโปสตการ์ดนั้นก็มาถึงเราพอดี

ใช่ฮะเราก็รู้สึกว่าเราจำได้ว่าเราไปเที่ยวที่นี่มานะฮะ
แต่ทีนี้แหละค่ะที่หาดนพรัฐาราจังหวัดกระบี่
เขามีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คเรื่องราวเกี่ยวกับตู้ปรายศนีย์ตู้หนึ่งนะคะ
ข้อความนะคะระบุบอกว่าเรียนถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับไปรษณีย์ไทยกระบี่
บริเวณหาดอ่าวนางซึ่งเป็นที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อ
ท่านติดตั้งตู้นี้ให้นักท่องเที่ยวได้ส่งโปสการ์ด
อยากถามว่ากี่ปีถึงจะถึงที่ทำการส่งนักท่องเที่ยว
ตู้แทบจะล้นขอให้ดูภาพตามที่แนบมา
จดหมายโปสตการ์ดกระจุกอยู่เต็มช่อง
ซึ่งหลังจากที่โพสต์โพสต์นี้ถูกโพสต์ออกไป
มีคนแชร์ต่อไปอีกนะคะแล้วก็มีความมีการแสดงความคิดเห็นกันค่อนข้างหลากหลาย
ผู้สื่อข่าวก็เลยอยากจะรู้ความจริงว่ามันเป็นยังไงนะ
เรื่องนี้ก็เลยไปตรวจสอบมาให้นะคะ
พบว่าตอนที่ผู้สื่อข่าวไปถึงตู้ปรายศนีย์
ที่เขาถูกถ่ายมาแล้วก็ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ในตอนนั้นไม่มีโปสการ์ดหรือจดหมายตกค้างเหมือนที่ปรากฏอยู่ในภาพแล้วเรียบร้อย
เพราะว่าคาดว่าน่าจะมีการที่เจ้าหน้าที่ไขตู้
แล้วก็เอาจดหมายเอาโปสตการ์ดไปแล้วทั้งหมดนะคะ
จากการไปสอบถามหัวหน้าปรายศนีย์กระบี่ได้คำตอบค่ะ
ได้คำตอบว่าเขาได้ไปตรวจสอบแล้วพบว่าปรายศนีย์ดังกล่าวตู้ปรายศนีย์ดังกล่าว
ไม่ได้มีโปสตการ์ดตกค้างเหมือนที่เรื่องราวแชร์ออกไป
แต่มีกระเป๋าเงินใบหนึ่งถูกสอดไว้อยู่ตรงช่องที่จะใช้ส่งไปรษณีย์
จดหมายส่งโปสการ์ดและทีนี้กระเป๋าสตางค์เขาติดค้างไว้ตรงนั้น
ไม่ลงไปในตู้และกระเป๋าสตางค์มีขนาดใหญ่
เขาก็เลยนี่แหละค่ะไปเปิดตู้ออกมา
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่พบกระเป๋าสตางค์มีคนทำหายไว้แล้วก็เลยอยากจะส่งคืน
ไม่รู้จะส่งยังไงไม่ได้ไปแจ้งตำรวจก็เลยเอามาใส่ไว้ที่ตู้ปรายศนีย์แบบนี้นะคะ
ฟังเสียงหัวหน้าปรายศนีย์กระบี่ค่ะ
หัวหน้าปรายศนีย์กระบี่ยืนยันบอกว่า
ที่ผ่านมาบรุษปรายศนีย์ไขกุญแจตู้ทุกใบในพื้นที่
ไปส่งเป็นประจำทุกวันค่ะ ครับ

แล้วก็กระเป๋าสตางค์เอามายืนยันเป็นภาพเรียบร้อย
แล้วใครเขาไปหย่อนกระเป๋าสตางค์เข้าไปครับเนี่ย

ของตู้ปรายศนีย์นะครับ